เรื่องนี้ก็ชวนคุยกันได้เหมือนกันค่ะเพราะว่ามีมาให้คุยกันอีกแล้วค่ะ
แล้วเขาเป็นแผลขออนุญาตเบลอเอาไว้แต่ปากเนี่ยเขาจะเป็นรอยเหมือนรอยฉีกเลยอะ
ถูกทำร้าย เนี่ยค่ะแล้วเขาบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมหน่อย โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสองพฤษภาคมแจ้งความเอาไว้แล้วที่สน.ปทุมวัน
เขาบอกว่าถูกวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแถวแถวบรรทัศน์ทองทำร้ายที่ปากเขาเนี่ย
เป็นแผลมีรอยฉีกยาวประมาณสี่ห้าเซนเลยค่ะ
แต่เราต้องขออนุญาตเบลอเพราะว่าแผลแบบใหญ่แผลเยอะอยู่
มันแบบเวอะแหว่งไปเลยใช่ใช่เป็นร่องเลยอะอืมครับ
เขาบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงโทรศัพท์หน้าจอแตกเลยตอบไม่ได้
ต้องขอโทษด้วยคือถูกวินมอเตอร์ไซค์ฟัน
เนี่ยค่ะบอกว่าเขามาหาเรื่องเขามีมีดเรามือเปล่า
ลองดูสักตั้งเรื่องมันเลยจบแบบนี้ตัวเองก็เลยเป็นแผลแบบนี้ค่ะ
ครับ เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมอะนะคะให้ปากคำอยู่นานนะ
สองชั่วโมงกว่าได้อะค่ะแล้วก็ไปชี้จุดเกิดเหตุครับ
เขาก็ให้ข้อมูลกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรานะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสองพฤษภาคมแต่คดีไม่คืบหน้าเลย
เพื่อนสมาชิกในเพจก็เลยร้องขอความเป็นธรรมช่วยกันโพสต์
ช่วยกันขอความเป็นธรรมให้กับนายธนสาร ครับ
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นซอยจุฬาเก้า
ทีนี้ไปถามหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างตรงนั้นแล้ววินตรงนั้นบอกว่าไม่ใช่นะ
แต่วินที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในซอยจุฬาหกค่ะ อืม
คือน้องคนนี้เขาโดนฟันมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
คดีไม่คืบหน้าเพราะว่าน้องเขาไม่มีกลุ่มเลยคือขับส่งอาหารคิดว่าไม่มีเรื่อง
ก็เลยไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีกลุ่มเฟสไม่มีกลุ่มอะไรแล้วก็เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน
คดีไม่คืบหน้าแล้วก็มีน้องไปเจอเฟส คนนี้โพสต์อยู่ก็เลยมาส่งมาให้ผม ส่งมาส่งมาให้พวกผม
พอส่งมาให้พวกผมปุ๊บ พวกผมก็เลยลงในเฟสแล้วก็แชร์กันว่าอย่างนี้เราไม่ยอมตอนนี้คือ
คือตอนนี้จะไม่สามารถพูดอะไรมากได้นะครับเพราะว่าเป็นในรูปประเด็นคดี
แต่ว่าตอนนี้ที่เรามากดดันเพราะว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ไม่ตามเรื่องให้ ใช่พอพอมาลงเฟสลงเรื่องปุ๊บ ถึงจะ ถึงจะมาตามเรื่องให้
ประมาณนี้ครับ
พอสอบปากคำเสร็จก็ไปกับพนักงานสอบสวนไปชี้จุดเกิดเหตุเลยค่ะนี่
ที่หน้าลานจอดรถจักรยานยนต์ใกล้กับร้านโจ๊กสามย่าน
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าช่วงที่ขี่รถจักรยานยนต์มาค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
คือมีปากเสียงกันมาตลอดทางนะคะแล้วก็ขี่ไล่ตามกันมาเรื่อยอะค่ะ
มาหยุดจอดอยู่ตรงเนี้ยตรงจุดเกิดเหตุอะ
แล้วก็ทะเลาะกันต่อต่างฝ่ายต่างยิ่งอารมณ์ขึ้นนะคะ
เพราะว่าทะเลาะกันมาตลอดทางแล้วทางวินก็ไม่ชอบแกรป
ส่วนทางแกรปทางนายธนสารก็โมโหเหมือนกัน
ก็เลยง้างมือไปตีที่หมวกกันน็อกของวินเขาก็ยอมรับนะ
ไปตบศีรษะเขา ใช่เขายอมรับว่าเขาไปตีที่หมวกกันน็อกของวินก่อนทีนึง
วินมีมีดอะค่ะวินก็เลยคว้ามีดมาฟันเลยปากก็เลยเป็นแผลเลยค่ะ

ที่สองครับครั้งแรกครั้งแรกคือเขาเข้ามาจากด้านหลังมันไม่โดน
ครั้งครั้งที่สองคือเข้าที่ปากครั้งที่สามตอนกบที่ผมจะหยิบไม้เนี่ยมันผ่านหมวดมา
นั่นแหละครับ เห็นเห็นเขาบอกว่าพี่ไปตบเขาก่อนหรืออะไรยังไงครับ
ผมผม คงไม่รู้จักกันคงไม่ทำร้ายกันหรอกครับ
แต่ผมพูดตรงว่าเขาหาเรื่องผมมาตลอดทาง
ผมก็เป็นคนมีอารมณ์ นะครับแต่ถามว่าผมไปทำเขาก่อนไหม
ถ้าผมตบใส่หมวกกันน็อกพี่ว่าเจ็บไหมล่ะแต่เขาฟันผมอย่างเงี้ย
เราได้ตบไหมสรุปอ่าผมได้ผลักออกไปครับบอกให้เขาไป
เป็นผลักเป็นการผลักออกไปครับใช่ครับเขาเขาด่าทอเขาท้าทาย
เขามีอะไรกันบ้างไหมฮะก่อนที่จะเกิดเรื่องก็ฟันกัน
ผมไม่อยากให้มันเป็นชนวนเหตุนะ คือว่าเขาคนดีๆเขามีอะ
ในสังคมคือเขาจะพูดยังไงอะมันขึ้นอยู่กับส่วนน้อยมากกว่า
เขาว่ายังไงครับเขาอคติกับแก๊ปว่าง่ายอะอืม
สำหรับตัวเขาคนเดียวนะนั่นแหละอคติคือว่าเขาไม่ชอบแก๊ปอะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมว่าแก๊ปมันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ขับวินถูกต้องนะ
อาจจะมีรายได้เพิ่มด้วยซ้ำ ครับผมขอบคุณครับ
คือไอ้ เรื่องใหญ่ปัญหาใหญ่มันก็คือเรื่องที่เราได้ยินกันตลอดระหว่างแกรป กับแท็กซี่กับวินจักรยานยนต์รับจ้างใช่ไหม
ถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายอะไรพวกเนี้ย ไปแย่งผู้โดยสารเขาแล้ววินเองเขาก็บอกเขาถูกกฎหมายนะ
อะไรแบบนี้ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาเป็นทางเลือกผู้ใช้บริการเขาต้องการนี่ใช่ไหม
แต่ไอ้เคสเนี้ยกรณีเนี้ยที่สุดแล้วเนี่ยพอมันไปดูถึงต้นสายปลายเหตุเนี่ย
อืมมันก็จะเห็นว่ามันก็มีการทะเลาะกันมาก่อน
คือมันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนคือถ้าไม่พอใจกันถ้าเกิดไม่แบบอารมณ์ขึ้นจนถึงขั้นลงไม้ลงมืออะ
มันก็จะไม่มีเหตุการณ์ที่บาดเจ็บกันแบบนี้ตัวแกรปก็ยอมรับว่าก็ไปตีเขาก่อน
ก็ไปตบศีรษะเขาก่อนแม้จะบอกว่าเขามีหมวกกันน็อกแต่
แต่เขาก็คงโมโหไงแต่เขาก็พกมีด แต่อีกฝั่งก็เป็นจักรยานยนต์รับจ้างที่พกมีด
ใช่ไง ทีนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านโจ๊กสามย่าน
ไม่ได้จะพูดให้หิวแต่อยากจะอยากจะให้เจ้าของร้านโจ๊กให้ข้อมูลเรา
เขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาก็เห็นเหตุการณ์นะ
เห็นทั้งคู่จอดรถมีปากเสียงกันทะเลาะกันอยู่ข้างร้านโจ๊กนี่แหละ
แต่เห็นก็คือแกรปโดนฟันไปแล้วแล้วก็พยายามวิ่งหนี
คนแถวนั้นก็เข้าไปช่วยนะคะพยายามจะเข้าไปห้ามนะคะ
แต่วินเนี่ยตะโกนบอกว่าอย่ามายุ่งแต่ก็จะไม่ได้ทำร้ายใครนะ
แต่อย่ามายุ่งเลยทุกคนก็เลยถอยห่างไง
แล้ววินที่ก่อเหตุคุณพี่ที่ร้านโจ๊กสามย่านเขาบอกว่าไม่เคยเห็นหน้านะคะ

สุดท้ายเขาไล่กันมาตรงที่จอดรถมอไซค์
แต่มันเราเห็นถือมีดแล้วเราก็ไม่ยุ่งแล้วเราแค่อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่า
ลูกค้าเข้าไปห้ามว่าพี่อย่าฟันอย่าไหลใช่ป่ะ
เขาบอกคนอื่นไม่เกี่ยวผมไม่ทำอะไรใครอยู่แล้วเขาก็พูดอย่างนี้นะ
แต่คือคนนั้นไอ้คนที่โดนฟันเขาก็หนีไปแล้วแหละใช่ป่ะ
แล้วมันก็วิ่งไล่ก็ยังดูเชิงกันอยู่ตรงนี้แหละ
เหมือนกับว่าพอไปคุยเขาก็ตกลงกันแหละว่าต่อจากนี้
ไม่ใช่ไปรับกันตรงหน้าเลยไปรับกันตรงใกล้ใกล้เขาก็เหมือนกับแบบ
ตกลงกันได้ว่าพื้นที่ใกล้ตรงนั้นก็ไม่ว่ากันแต่อย่ามาแบบปาดหน้าลูกค้ากันตรงวินอะไรแบบนี้
คือมันก็มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเป็นระยะแต่ถ้าถามว่ามันควรจะแก้กันให้เรียบร้อย
เป็นจริงเป็นจังสักทีเนี่ยจะเอาทางไหนก็ทางนึงเนี่ยใช่อันนี้มันก็ควรจะเอาให้ไม่อย่างนั้นก็ทะเลาะกันอยู่เรื่อย
ใช่เราเล่าบ่อยมากเลยเหตุการณ์แบบนี้
พรรคภูมิใจไทยก็เสนอเป็นนโยบายไว้นี่ตอนหาเสียง
เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าฟอร์มคอรมอเสร็จแล้วจะแก้ไขอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับ